ไปตามไล่ยิงรถเก๋งสีแดงจนเขาเสียหลักพลิกคว่ำตกข้างทาง
ขณะเขาพลิกคว่ำไปแล้วเนี่ยยังตามลงไปกระหน่ำยิงซ้ำอีก
เพราะดีตรงที่คนที่อยู่ในรถสองคนที่เขาเป็นแฟนกันเนี่ยเขารอดชีวิตออกมาได้
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยโดนยิงเข้าคอเลยนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นอันตรายสาหัสแล้ววันนี้เธอเล่าให้ฟังด้วยว่าเหตุการณ์นาทีระทึกตอนนั้นเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองไปดูคลิปวงจรปิดก่อน
นี่ค่ะจังหวะนี้เสียงปืนดังขึ้นสองนัด
จริงเขายิงไปทั้งหมดเนี่ยสี่นัดนี่เห็นไหม
ไล่ยิงคือตามกันไปติดติดเลยนะคะ
จนกระทั่งนี่นี่มีจังหวะนี้ที่ชาวบ้านเขาบอกด้วยว่าได้ยินเสียงเร่งเครื่องรถมาสองคัน
แล้วปืนก็ยิงครบทั้งสี่นัดจนรถเก๋งเนี่ยพลิกตกข้างทาง
นี่เห็นไหมคะ
ไล่ตามมาติดติดแบบนี้เลยอะ
คือคนที่อยู่ในรถเก่งที่ถูกไล่ยิงเนี่ย
ขนาดรถคว่ำแล้วเขาหนีตายออกมาจากรถที่พลิกคว่ำยังต้องหนีเข้าป่าอ้อยไป
คนร้ายคือใครแล้วมันไปกันแล้วหรือยัง แล้วดูสภาพรถสิคะยับเยินเลยนะคะ วันนี้เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ ครับ
เป็นถนนระหว่างบ้านดงสำราญชัยบ้านแสงทองในอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นจุดที่รถของผู้เสียหายเนี่ยตกลงไปข้างทาง วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็มาด้วยนะคะ
คนที่อยู่ในรถเก่งสีแดงเนี้ยคือนายสุภโชคกับนางสาวพลอยชมพูค่ะ ครับ
สองคนบอกว่าโอ้โหพอรถคว่ำปุ๊บก็รีบคลานออกมาจากรถเลย
แล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในป่าอ้อยจนแน่ใจว่าคนร้ายไม่อยู่แล้วอะค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานวันนี้เอาเครื่องสแกนโลหะมาสแกนตามพื้นผิวด้วย
เพราะกะว่าน่าจะต้องเจอปลอกกระสุนปืนอยู่แล้วเจอจริงนะคะ
ปลอกกระสุนปืนจริงแต่สภาพเนี่ยถูกรถทับจนมันแบนไปหมดเลยอะค่ะ
แต่ไม่เป็นไรตำรวจตรวจสอบได้นะคะ ครับ
หลังจากนั้นตำรวจเข้าไปตรวจสอบในหมู่บ้านสามเหลี่ยม
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นจุดแรกที่คนร้ายขับกระบะไล่ตามยิงของรถรถเก่งของคนเจ็บอะค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกได้ยินเสียงรถสองคันเร่งเครื่องกันมาลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะคะ สะดุ้งตื่นนอนรับรับนั่นล่ะ ได้ยินเบิดบ้านอยู่ไสซุ่มเขาอยู่ในเขา ก็ได้ยิน ขับเร็วพร้อมแห้งพร้อม เห็นพ่อว่าเสียงเขายิงกันเลยพากันลุกมาส่องมาทางเมือง คือมันไล่กันมันมันก็ขับเร็วพอแฮะ
เราได้คุยกับคนที่อยู่ในรถคันนั้นก็คือคุณพลอยชมพูค่ะเธอบาดเจ็บด้วยเพราะว่ากระสุนที่ยิงไปสี่นัดเนี่ย
มันมีนัดหนึ่งเข้าคอด้านซ้ายของเธอเจาะเข้าไปเลยนะคะเนี่ยเลือดอาบเสื้อเลยเห็นไหมคะ
ดีนะเธอรอดตายมาได้เธอเล่าบอกโอ้โหนี่มันนาทีชีวิตจริงเลย
วันนั้นเธอกับแฟนเนี่ยไปขับรถเที่ยวที่วัดป่าบ้านตาดกันจะไปไหว้พระ
แต่พอเอิญตอนไปถึงเนี่ยวัดปิดแล้วก็เลยไปนั่งกินจิ้มจุ่มที่แยกบ้านตาดแทน
เสร็จสักสามสี่ทุ่มได้ก็คุยกันว่าเออไปไหนกันต่อดีไปเที่ยวภูฝอยลมไหมล่ะ
ขับไปขับมาก็หลงอะค่ะครับก็เลยถามทางจากคนแถวนั้น
แฟนเธอเป็นคนกดกระจกถามทางคนนั้นก็ไม่ตอบอะไรมา
แฟนก็ไม่ได้ว่าแล้วก็ขับรถออกมา จนกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุ ครับ
มีรถขับตามมาแล้วเสียงปืนก็ลั่นขึ้นมาหนึ่งนัด
บอกโอ้โหตอนนั้นกลัวตัวสั่นเลยอะก็ขับหนีกันไปปืนก็ไล่ยิงมา
สุดท้ายรถเนี่ยพุ่งตกลงไปข้างทางเธอบอกตอนนั้นน่ะวินาทีที่รถกลิ้งตกลงไปข้างทางเนี่ย
แฟนเธอที่เป็นคนขับสลบไปเลยนะคะแต่เธอยังมีสติอยู่
เธอก็รีบปลุกแฟนให้ตื่นแล้วก็พากันคลานออกจากรถแล้วไปหลบในป่า
ออกมาขอความช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็รอดตายมาได้ค่ะ
เธอบอกเธอไม่รู้จริงว่าใครเป็นคนทำ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลย

กันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะพี่
บอกว่าเขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์สองคันขับไล่กันมาดังลั่นเลย
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงปืนดังสี่นัด
ที่คนเจ็บสองคนจะวิ่งมาบอกช่วยด้วย

แม่หนูถูกยิ่งหนูมาขอความช่วยเหลือ

จ้าจ้าอีหลาเดี๋ยวแม่โทรหาก็เลยโทรหาท่านกำนันนะคะ
คุณภูริพัฒน์ทีมข่าวเรานี่นั่งสามล้อพ่วงข้างของคุณพี่ชาวบ้านที่ช่วยเหลือคนเจ็บอะ ไปที่บ้าน อ่า

คุยกับตากับยายเพราะว่าเธออยู่กับตายายตายายเลี้ยงมาเพราะว่าพ่อแม่เธอเลิกรากันคุณตาคุณยายบอกหลานเป็นคนดีเป็นเด็กดีจริงไม่ได้เกเร
แต่มีช่วงหลังที่บอกว่ามีคนมาจีบแล้วก็ไม่ค่อยกลับบ้าน
บอกว่าคนที่มีเรื่องจริงไม่น่าใช่หลานหรอกอาจจะเป็นแฟนหลานหรือเปล่า
ด้านความคืบหน้าทางคดีนะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองแสงบอกว่า
วันนี้เจอรอยกระสุนปืนท้ายรถสองรูตอนนี้เปรียบเทียบกันอยู่ว่าเป็นอาวุธปืนชนิดไหน
ส่วนการสอบปากคำก็เรียกญาติคนเจ็บมาสอบ สองถึงสาม ปากแล้ว
แต่ว่าตัวคนเจ็บยังไม่สามารถสอบปากคำได้เพราะว่ารักษาตัวอยู่นะคะ
สภาพรถก็ยับเยินอย่างที่เห็นนี่เลย
เบื้องต้นจากการสืบสวนของตำรวจตำรวจบอกว่า
สงสัยนายสุภโชคแฟนของพลอยชมพูอะ
เพราะมีประเด็นหลายอย่างที่สุภโชคไม่ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นการขอมือถือไปตรวจสอบ
สุภโชคบอกมือถือหายหาไม่เจอ
หรือหลังเกิดเหตุที่ลงไปให้การช่วยเหลือเนี่ย
โกนเรียกชื่อสุภโชคแจ้งบอกว่าเป็นตำรวจเป็นกำนัน

ทำไมไม่ออกมาถ้าคุณบาดเจ็บจริง

สุภโชคเองมีประวัติถูกดำเนินคดีครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็คดีเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีด้วย โอ้โห
สองคนนี้มาทำอะไรตรงนี้ อืม
เพราะจากการตรวจสอบมีการส่งพิกัดเช็คอินให้กันที่บ้านหลังหนึ่ง
เจ้าตัวขับรถมาแล้วเจอกับคนก่อเหตุ
ตรงนี้ที่เขาบอกว่าจะไปกินจิ้มจุ่มจะไปเที่ยววัดวัดปิดเลยไปกินจิ้มจุ่มแล้วจะไปเที่ยวต่อ
ตำรวจบอกมันแปลกอะสามสี่ทุ่มห้าทุ่มไปเที่ยวไหนเหรอ
ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อน
เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วขยายผลด้วย
เพราะเมื่อวานตอนที่เกิดเหตุเนี่ยคืนเกิดเหตุเนี่ยเป็นฝ่ายหญิงที่ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ใช่ เงียบเลย แต่ฝ่ายชายหลบอยู่ในป่าอ้อย